สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทเขาก็มีการแถลงผลงาน
เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีนะคะไปดูว่าผลงานเด่นๆของสปท.
มีอะไรบ้างติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เปิดผลงานครบรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้หัวข้อ หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยแปด เรื่องปฏิรูป
สำหรับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ นำโดยร้อยเอกธินพันธ์นาคตะ
ประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ พร้อมด้วยประธานคณะกรรมาธิการ
เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปทั้ง สิบสอง ด้าน
โดยผลงานการปฏิรูปที่เห็นเป็นรูปธรรม อย่างด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ที่ผลักดันข้อเสนอปฏิรูปต่อจากสภาปฏิรูปแห่งชาติได้สำเร็จ
อย่างการจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
ที่เปิดทำการไปแล้วเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา
จากแนวคิดการแก้ปัญหาการพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
ที่มีเป็นจำนวนมาก จนยากที่ศาล ปกติจะ รับมือได้ รูปออกเป็นสิบเอ็ดด้านแล้ว
มีขอบเขต การ พิจารณา ความผิด เจ้าหน้าที่รัฐ ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งแก้ไข เพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทย ฉบับชั่วคราว ภิปรายร
กฎหมายฟอกเงิน คดี ฟ้องร้อง ร่ำรวยผิดปกติ นะครับ ก็เลยขอทราบความชัดเจน
และคดีที่ฟ้องประชาชนในความผิดเกี่ยวกับการให้สินบนเจ้าหน้าที่
โดยไม่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตของนักการเมือง
ขณะที่ด้านการเมือง สปทได้จัดทำข้อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง สาม ฉบับ
ด้านการบริหารราชการแผ่นดินได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติ
ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี
ส่วนด้านกีฬาได้เสนอให้บูรณาการสถาบันพละศึกษา
ขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
จากงานปฏิรูปตาม ภารกิจ ของ รัฐบาลแล้ว ส ปทยัง มีบทบาทสำคัญที่ เกี่ยวข้อง กับรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ในการ เสนอแนะให้มี หมวดการ ปฏิรูปประเทศ และมีกฎหมายว่าด้วยยุทธศาสตร์ชาติ และยังมี ส่วนสำคัญในการเสนอคำถามพ่วงประชามติด้วย การพิจารณา ใน วาระที่ สามให้สภาลงมติผม ขออนุญาตให้เป็นการ ดำเนิน การ ตลอดมา แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย และสังคมอยู่ ในระดับ ที่ สูงมาก
หนึ่งในแม่น้ำห้าสายอย่างสปท.ที่ต้องเดินหน้าพิจารณาแผนปฏิรูปประเทศ
ในเวลาที่เหลืออยู่อีกสี่เดือนหลังรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้
ยังมีคำยืนยันมาจากประธานสปท.ว่าการทำงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
ไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเปล่า และไม่ได้เกิดการเสียของแก่รัฐบาล
นำโชคบุญชู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน